ต้องติดตามจริงๆข่าวนี้ไม่อยากให้พลาดคุณผู้ชม
ช็อกประเทศข่าวนี้ช็อกประเทศ

เริ่มจากไปเจอก่อนนะครับ
ว่าศพสุดท้ายศพสุดท้ายแต่เจอก่อน
ถูกฆ่าโบกปูนก็เรียกตัวมาสอบ
สอบไปสอบมาสอบไปสอบมา
ก่อนหน้านี้ฆ่าลูกตัวเองมาแล้วสี่ศพ

คุณผู้ชมครับตามข่าวนี้ไปกับพวกเราฮะ

พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
นำทีมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดสืบสวนลงพื้นที่

ห้า อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยประหลโยธิน สี่สิบแปด แยก สิบเอ็ด
แขวงอนุสาวรีเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นจุดที่นายเอ็มหรือนายส่องศักดิ์เนี่ย

อาศัยอยู่กับนางสาวเจษดาหรือว่าดาเป็นเมียคนที่สอง
ส่วนนางสุนันหรือว่าจุ๋มเนี่ยเป็นเมียคนที่สี่
นะครับจุ๋มนี่เป็นแม่ของโมเดลอะนะ อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งก็ไม่ไกลกันหรอก ซึ่งจากการตรวจค้นนะครับโอ้โหคุณผู้ชมแล้วกันจอมพลัง กรณีนี้ผมต้องชื่นชม
กันทัศน์พงภัยบูลเวศกันจอมพลังครับที่เปิดโปรงเรื่องนี้

กันจอมพลังเปิดเผยบอกว่าคดีนี้
มันเริ่มจากเด็กอายุสิบสองขวบนะคุณผู้ชม
มาขอความช่วยเหลือว่าถูกในเอ็มพ่อ
แล้วน้องคนเล็กนี่ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับภาพต้นเรื่อง
แล้วน้องคนเล็กถูกแม่จับกดน้ำคุณผู้ชม
แม่จับกดน้ำซึ่งวันนั้น
คุณกันบอกว่าถ้าไม่ช่วยเด็กทั้งสองคนไว้ไม่รู้ชะตาชีวิตทั้งสองคนจะเป็นยังไง

หมายังรักลูกเลยนะนี่เกิดมาเป็นคนซะเปล่า
เสียชาติเกิดนะแล้วไอ้เมียเมียทั้งหลายอะ
ที่อวยผัวรักผัวมาก
กล้าจะช่วยผัวอำพางเพื่อให้ผัวใช้ชีวิตรอด

มาขัดสอบสวนขยายผลตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้

น่าเครียดมาเลยนะครับที่
แล้วที่ทำให้ตำรวจต้องอึ้งและช็อก

ไม่ได้ฆ่าน้องโมเดลเพียงคนเดียวหรอก อืม

ก่อนหน้านี้สี่คนครับ

ฆ่าปีไหนบ้างปีละคนนะ
แล้วเกิดค่าเกิดค่าเกิดค่า

แล้วคือหลักเดือนเลยนะ สิบเดือน

เดือนหนึ่งสามเดือนหกเดือนจนมาถึงสองขวบ
นี่แหละครับสี่ศพนั้นทิ้งแถวทิ้งแถวบาง
ซื่อนะครับทิ้งแถวสายไหม และจากเหตุการณ์ของทีมข่าว
นะพบว่า นางสาวดาเนี่ยเมียคนที่สองของเอ็มเนี่ย
เปิดแขนเสื้อข้างซ้ายให้ตำรวจดูด้วยดูอะไรอะ ดู
แผลครับมันเป็นรอยแผลเป็นคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงหัวไหล่
ลงมาถึงเกือบข้อศอกดาวบอกว่ารอยแผลเป็นที่เกิดขึ้น
จากอะไรรู้ไหมนักข่าวฟังฉันน่ะฟังฉันบ้างมัน
เกิดจากถูกกดดันกดดันจากใครอะโอ้โหคุณผู้ชมดู
ดูแผลมันเป็นรอยนูนขึ้นมาแบบนั้นเลย
นั่นแหละครับถูกกดดันให้ทำร้ายตัวเองครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือต้นเรื่อง
นี่คือต้นเรื่องครับ ค่ะแล้วทีนี้คุณผู้ชม
คือต้องดูเลยนะเพราะว่าไปตรวจค้นห้องของดา
ต้องเจอหลักฐานอะไรบ้างแหละดาสมรู้ร่วมคิดด้วยหรือเปล่า
นี่ค่ะพอไปถึงเนี่ยนะตำรวจก็มีการไปตรวจค้น
แล้วเรื่องนี้คนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะคะก็คือ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าชุดสืบแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าไปตรวจค้นห้องพักของนางสาวดา
เมียคนที่สองของนายเอ็มเนี่ยนะ
ตรวจไปค้นไปหาไปเจออะไร
เจอคราบเลือดเจอไฟแชคเจอมีดสามเล่ม

ที่มีร่องรอยว่ามีการถูกลนไฟ
นี่ไง ตรงกับคำให้การของนางดาเลย
บอกว่าอะไรบอกว่าโดนสามีกดดัน
ให้ตัวนางดาทำร้ายตัวเอง
เอามีดลนไฟลนไฟเสร็จแล้วยังไงต่อเอามาแทงตัวเอง
นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ทางฝั่งนางสาวดา

แล้วนอกจากนี้ในห้องพักเจอจดหมายฉบับหนึ่ง
วางอยู่บนโต๊ะระบายความรู้สึกเลย

เขียนตัดเพาะน้อยใจในเอ็ม
แต่ไม่ได้เจอข้อความที่พูดถึงลูกนะ
คือเขียนข้อความระบุเหมือนกับแบบผัวไม่รักเราเลย
บังคับจิตใจเราอย่างแสนสาหัสแบบนี้ค่ะ
ลองฟังรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ว่าเนื้อหาก็ประมาณก็บอกแล้วว่า

ในส่วนนี้ก็ตรงกับคำรับสารภาพของแม่ว่า
ถูกทางฝ่ายสามีกดดันในการที่ให้ทำร้ายตัวเอง
โดยการที่จะเอามีดเนี่ยเหมือนกับเอาเหล็กแหลมหรืออะไรเนี่ย
ไปลนไฟแล้วก็มาจี้ตัวเองให้เกิดบาดแผล

ทีนี้หลังจากนี้ตำรวจก็จะเอาตัว
นางเสาดาเมียคนที่สองเนี่ยนะคะ ไปตรวจร่างกาย
แล้วเอาไปตรวจแล้วปรากฏว่ารอยบาดแผล
ไปดูซิว่ารอยบาดแผลมันจะสอดคล้องกับวัตถุพยาน

เกี่ยวไหมที่โดนผัวขู่บังคับ
ให้เอามีดลนไฟนั้นมาทำร้ายตัวเองซึ่ง
นี่แหละเป็นแผลตรงต้นแขนแบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกอะลูกของนางสาวดามีห้าคนใช่ไหมคือตายไปแล้วไปเออ
ชายสี่คนที่พี่เบิร์ตเล่าอีกคนนึงเนี่ยคือน้องวัยสิบสองจำได้ไหมต้นเรื่องที่เป็นข่าวอะ
ที่กันจอมพลังบุกไปช่วยเหลือน้อง

ที่เป็นลูกอีกคนนึงของนางสาวดา
แล้วกลายเป็นตอนนี้เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตนะ
ด้วยความที่เด็กที่ตกเป็นเหยื่อ
ของการกระทำทารุณครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็
มันเกิดเหตุมาหลายปีแล้ว ใช่

แต่หนึ่งในคำให้การสำคัญก็มาจากดานี่แหละ
ดาเมียคนที่สองของนายเอ็มนี่แหละคุณผู้ชม ฮะ ฮะ
เธอเล่าให้ฟังเลยนะว่าลูกแต่ละคน
หลังจากโดนทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว
เอ็มสั่งให้เธอเอาลูกไปไว้ที่ไหนบ้าง
คนแรกเลยลูกชายคนแรกของนางดาเนี่ยนะ
ชื่อว่าน้องศักดิ์เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับคุณผู้ชมฮะ

ตอนนั้นนางดาต้องหิ้วศพลูกตัวเองขึ้นรถตู้
จากหอพักไปทิ้งใต้ต้นไม้ริมถนนหลังสวนจตุจักร
คุณผู้ชมใกล้ๆกับปากทางเข้าสวนรถไฟเลย
จุดนี้นางดาเอาศพของลูกชายอีกคน
ก็คือน้องธนาซึ่งเสียชีวิตในปีถัดมา
ก็คือปีห้าเจ็ดมาทิ้งไว้ริมถนนกำแพงเพชรสามครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ยังหาหลักฐานไม่พบคุณผู้ชม
เพราะว่านั่นตั้งแต่ปีห้าหกห้าเจ็ดแล้วอะ
อีกสองศพ นางดาก็นำไปทิ้งในย่านสายไหม
บริเวณที่รกร้างครับข้างถนนพหลโยธิน
ระหว่างซอยพระหลโยธินห้าหกกับห้าแปด
ซึ่งตอนนี้เป็นที่ตั้งของปั๊มน้ำมันไปซะแล้ว
ตามคำให้การของนางดาบอกว่า
เธอนำร่างของเด็กชายน้องทีเนี่ยมาทิ้งก่อนในปีห้าเก้านะ
และในปีหกหนึ่งก็เอาร่างของน้องนัทมาทิ้ง

นางดาอ้างว่าตอนนั้นนำศพของลูก
แล้วมาทิ้งใกล้ๆกับศาลพระภูมิข้างปั๊มน้ำมัน
แล้วนางดาก็อ้างว่าที่เอามาทิ้งตรงนี้

เพื่อให้เจ้าที่

ยังจะต้องปกปักรักษาลูกอีกหรือ

แล้วตอนนี้สารพระภูมิก็มีการถูกย้ายตำแหน่งออกจากจุดเดิมไปประมาณห้าสิบเมตรครับ
และพื้นที่ที่มีการเอาเศษปูนเศษหินมาวางกระจายอยู่เต็มเลย

เปรียบเทียบกับช่วงเวลาระหว่างปีห้าเก้ากับปีหกหกปัจจุบันเนี่ย

คือจริงเขาดูจุดหลักดูตรงสารพระภูมิเลยนะ
เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างอื่นมันถูกลื้อไปหมดแล้ว

สารพระภูมิแค่ถูกขยับนิดเดียวใช่ไหม
ขยับมาจากเดิมเนี่ยห้าสิบเมตร
ก็เลยกั้นแล้วก็เอาจุดจากตรงนี้ หาเลยนะหา ครับ

เอาแบ็คโฮขนาดเล็กนะมาขุดเปิดหน้าดิน

ขุดอยู่หนึ่งชั่วโมงมือตักรถแบ็คโฮ
ค่ะ ไปเกี่ยวไหมไปเกี่ยว

เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปล้างน้ำเปล่าเอาเศษดินออก
เจอชิ้นส่วนกระดูกสองชิ้นคุณผู้ชม
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ายังอยู่อะ เออ ชิ้นส่วนกระดูกยังอยู่ในเนี่ยเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ เออ

แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
เป็นส่วนต้นของแขนท่อนบน
ต้นแขนท่อนบนความยาวสัก สิบถึงสิบห้า เซน
แล้วก็อีกชิ้นน่ะ สี่ถึงห้า เซนครับ
เพื่อจะได้ยืนยันว่าเฮ้ยเป็นกระดูกของลูกในเอ็มจริงหรือเปล่า
ตามคำกล่าวอ้างของนางดาเมียคนที่สองของเอ็มครับ

หนึ่งในนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าน้องคือกระดูกชิ้นนี้หรือเปล่า

เด็กชายศักดาคาดว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครท่านนี้ เออ

ใช่น่าจะเห็นครับคุณผู้ชมครับ

ตอนที่เจอศพน่ะ ป้าเล็ก
ป้าเล็กอายุหกสิบเจ็ดปี

เกษียณจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดเขตจตุจักรเนี่ย

วันนั้นที่เจอศพเด็กน่ะสิบสองพฤศจิกายนสองพัน

เธอทำหน้าที่กวาดเสร็จใช่ไหมกวาดแถวนั้นเสร็จก็นะครับ

สังเกตเห็นว่ามีเสื้อผ้าเด็กเล็กเนี่ยแขวนอยู่ที่รั้วรวดหนามครับ
รั้วรวดหนามของสวนจตุจักรอะ
แล้วมีกระเป๋าสีดำแล้วก็กระสอบเล็กวางอยู่ข้าง
ตอนนั้นเธอคิดว่าคงมีใครเอาเสื้อผ้าเด็กมาทิ้งนะครับ
ก็ไปจับกระสอบดูรู้สึกถึงความผิดปกติ
เพราะว่ากระสอบมันกลมนิ่ม
ยังคิดว่าเป็นตุ๊กตาอยู่เลย ป้าเล็กคิดว่าตุ๊กตา
เล็กคิดว่าตุ๊กตาไม่กล้าเปิด
ก็เลยเรียกวินจักรยานยนต์แถวนั้นน่ะนะ
พี่วินมาช่วยดูหน่อยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจครับ
ตำรวจมาถึงเปิดกระสอบดูเพราะว่าเป็นศพเด็กทารกอายุประมาณสองเดือน

นั่งดูข่าวกับสามียังคุยกับสามีเลยว่า
โอ้โหในเอ็มนี่นะจิตใจเฮี่ยมจริง
ฆ่าลูกแท้ได้ห้าคนเลย
กระทั่งมาฟังประวัติของนายเอ็มพบว่า
เอาศพลูกมาทิ้งแถวบางซื่อเมื่อปี๒๕๕๙

เห็นกระเป๋าเห็นกระสอบ

เขาก็โทรให้ตำรวจมา
ป้าไม่คิดไงที่แรกว่าคิดว่าเป็นก้อนหิน
หรือว่าคิดว่าเป็นตุ๊กตามากกว่า
มันซีดหมดแล้วที่ป้าเห็นนะที่ว่าเปิดดู
ไอ้นี่มันน่าประหารนี่ฆ่าลูกมาได้ตั้งห้าคนนี่มันไม่ใช่คนแล้ว
แล้วพอมาดูประวัติเขาบอกว่า
มีเมียสี่คนลูกสิบคน

ก็เลยบอกพ่อมึงห้าเจ็ดเขายังทำงานอยู่

พอเขาพูดแล้วแถวบางซื่อเขาถ่ายมา
ก็เลยบอกพ่อมึงนี่ไงนี่ไงกระเป๋าที่แม่เห็นอยู่เนี่ยเด็กเนี่ย

ก็ยังคุยกับแฟนบอกพ่อเฮ้ยขนลุกสู้หรือว่ะ
ให้ป้าพูดยังไงขอโทษนะลูกนะ
หมามันเห็นลูกมันตกน้ำมันยังไปคาบขึ้นมา

มันไม่รู้จะบรรยายยังไงลูก
เอะใจไง ว่าเพราะ ว่ามัน เป็นถุง รองเท้า โอ้โห เสียงเมื่อสักครู่ป้าเล็กเสียงสั่นเลย

ไม่คือไอ้ข่าวที่ฟังที่เห็นอยู่ในทีวีเนี่ย
ที่เราเล่าเนี่ยป้าบอกป้าสะเทือนใจเอามือทาบอกแล้ว

พอรู้พฤติกรรมรู้พฤติการเอาไปทิ้งที่ไหน
คือมันมันคงโอ้โห
คงช็อกอะป้าคงช็อกว่า

ป้าเล็กบอกว่าโอ้โหเอ็มกับเมียทำไมเป็นแบบนี้

เอ็มเรียกร้องเลยนะในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะ
บอกให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยครับ

คุณผู้ชมฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเห็นคอมเมนต์ในโซเชียลมานี่แบบรัวๆเลยนะคะ
แล้วมันมีคำถามจิตใจคนเป็นพ่อแท้ทำด้วยอะไร
ทำไมถึงทำกับลูกได้ขนาดนี้ไปฟังเขาหน่อยไหมล่ะ
เรื่องนี้นี่คือยังต้องตามกันต่อเนื่องมากนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นเหตุสะเทือนใจด้านหลังเอ็มฆ่าลูกแล้วเอ็มอ้างว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าป่วยจิต ไม่ชอบเสียงเด็กร้องแต่ตำรวจก็เปิดอีกมุมนึงเหมือนกัน ครับ
นะเพราะว่าสี่ในห้าศพที่โดนฆ่าไปเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
ตำรวจบอกว่าเอ็มไม่ชอบลูกผู้ชาย
เดี๋ยวให้ดูหน่อยค่ะนักข่าวนี่รุมล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ
ถามในเอ็มรู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ยกับการที่ก่อเหตุฆ่าลูกตัวเองเนี่ย
ตอนนี้มีบ่อแสว่าเราทำสามถึงสี่ครั้งในการฆ่าลูกเนี่ยจริงไหมจริงไหม

จริงไหม เราทำไปเนี่ย
เราไม่สะทกไม่สะทกสถานเลยเหรอ?

สะทกสถานไหมกับการฆ่าลูกตัวเอง
พี่ลูกแท้นะพี่นะแล้วเราทำทำไมอะฮะ
เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเราทำทำไมอะครับ
เราเราติดยาหรือเราเรากินเหล้าไหม ผมกินเยอะ กิน
กินยาจิตเวชกับประสาท กินกินยาจิตเวช อ้างอ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกล่ะ
มันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก

แล้วเราฆ่ากี่กี่ศพแล้วเนี่ย
เห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินเสียงสะอื้นของเขาไหม
นั่นแหละร่ำไห้ค่ะ
แล้วนักข่าวทุกคนก็ถามเนี่ยคำถามส่วนใหญ่ก็อยากฟัง
ทำไมถึงต้องฆ่าลูกตัวเองเห็นลูกตัวเองเป็นอะไร

อันนี้เนี่ยตอนที่คุมตัวในเอ็มออกมาเนี่ยนะคะ
ออกจากห้องขังที่สอนอบังเขนตั้งแต่ตอนเช้าเลย

เพราะว่าพอจับตัวได้แล้วไปชี้จุดฝังศพ
โมเดลลูกสาวสองขวบที่เอาไปฆ่าฝังดินที่กำแพงเพชรนะคะ
แล้วเอามาขังเอาไว้ตลอดคืนวันอังคารที่ผ่านมานะ
เอ็มก็ก้มหน้าก้มตาได้ยินเสียงใช่ไหม
เสียงแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนกับแบบ
เขาไม่ได้โมโหนะคุณผู้ชมแต่เขาร้องไห้
แล้วก็ยอมรับว่าที่ก่อเหตุฆ่าลูกไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าตัวเองป่วยจิตกินยาจิตเวท
หลังจากที่สอบเครียดไปสี่ชั่วโมงเนี่ยบ่ายโมงกว่า

รอบนี้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
ท่าทีเอ็มดูผ่อนคลาย
แล้วตอบไหมคราวนี้ตอบคำถามนักข่าวไหมลองดูค่ะ
ทั้งสี่ศพนี้เรา ทั้งสี่ศพนี้เรา

สามศพนี่คืออยู่ที่ห้องเช่าที่พหลโยธินหมดเลยเหรอครับ
อยากจะขอโทษอะไรกับสังคมบ้างไหมพี่ ฮะอยากขอโทษอะไรไหมพี่?
คุณผู้ชมคะนี่เขาก็เดินก้มหน้าไม่ยอมตอบคำถามนะ
ส่วนนางจุ๋มนางจุ๋มที่เป็นเมียคนที่สี่แล้วก็เป็นแม่ของน้องโมเดลวัยสองขวบที่โดนฆ่าฝังโบกปูนที่กำแพงเพชรเนี่ย
ก็มีการเอาตัวมามาคุมขังที่สอนอบังเขนนะคะ
เราได้ ร่วมมือกับสามี ไหมคะ เรารู้ไหม ว่า สามีเขามีพฤติกรรมแบบ นี้ค่ะ โอ้โหฟังแล้วก็สะเทือนใจ ให้ ผัว ฆ่าลูกแล้ว ฝังศพลูกสาว
ตอบคำถามสื่อก้มหน้าหลบสื่อ
จนเจ้าหน้าที่นำตัวมาถึงห้องสอบสวนเด็กและเยาวชน
นักข่าวก็ถามนะถามจุ๋ม
มีอะไรจะขอโทษลูกสาวไหมคือหมายถึงน้องโมเดลอะ
จุ๋มท่าทีเป็นยังไงลองดูค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือจุ๋มไม่ตอบนะจุ๋มร้องไห้ออกมา
แล้วตอนเมื่อวานนี้เมื่อคืนสักประมาณเกือบเกือบสามทุ่มอะค่ะ
ตำรวจก็พาจุ๋มออกจากห้องสอบสวนเข้าไปคุมขังในห้องขัง
จุ๋มยอมรับกับนักข่าวแล้วค่ะตอนนี้ว่าเครียด
เครียดแต่ก็ไม่ได้ยอมตอบเรื่องอื่นทางคดีนะคะ
เราคิดถึงลูกไหมคะ คิดถึงลูกไหมคะ เราอยากจะพูดอะไรไหมคะ เราได้ร่วมกัน
จากหน้าห้องขังเนี่ยนะคะแล้วที่บอกว่าจะทำร้ายลูกช่วงกลางวันเนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นจุ๋มไม่อยู่จุ๋มออกไปทำงาน
เอ็มจะอยู่กับลูกอยู่แค่ลำพังอะแล้วก็บอกด้วยนะ
เวลาที่ได้ยินเสียงเด็กร้องอะงุดงิดรำคาญก็เลยลงมือทำร้ายร่างกาย
แล้วก่อเหตุแบบนี้ซ้ำย้ำจนลูกตาย
ส่วนจุ๋มก็ปฏิเสธเรื่องการทำร้ายลูกแต่ก็ยอมรับนะคะ
ในเรื่องการซ่อนเร้นอำพลางศพเพราะว่าหลักฐานมันก็ชัด
ที่จุ๋มไปซื้อปูนเพื่อให้เอ็ม เอามาอำพรางศพลูกอะค่ะ อืม
ขณะที่ทางผู้บังคับการตำรวจสอบสวนเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
หลังจากที่มีการประชุมกันประชุมชุดสืบสวนสอบสวนที่สนบางเขนเนี่ย
บอกว่าจากการสอบปากคำในเอ็มก็ยังไม่รับสารภาพ
อ้างแค่ว่าไม่ชอบเด็กผู้ชายแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อคำให้การนะคะ
เดี๋ยวขอเวลาก่อนขอเวลาตรวจสอบให้แน่ชัด
แล้วต้องดูด้วยว่าศพที่ไปเจอน่ะที่บอกว่าเป็นกระดูกเหมือนกระดูกท่อนแขนใช่ไหม
ต้องไปดูว่าเอ๊ะนั่นใช่หรือเปล่าเป็นลูกของใคร
โดยชุดสืบสวนเนี่ยเดี๋ยวจะไปสอบปากคำเมียที่อยู่จังหวัดตรังด้วยค่ะ
อืมคุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยอยากจะต้อง อยากจะให้ต้องติดตามกันตลอด
เพราะว่ามันอาจจะมีพัฒนาการไปเรื่อย
แล้วจำนวนเมียจำนวนลูกของเอ็มเนี่ยไม่รู้จะนิ่งอยู่เท่านี้หรือเปล่า
แต่ณจนถึงตอนนี้ตามข้อมูลคือเอ็มมีเมียสี่คนมีลูกสิบคน
เดี๋ยวให้ดูผังหน่อยครับคุณผู้ชมว่า
เมียแต่ละคนและลูกแต่ละคนเป็นลูกกับเมียคนไหนบ้าง
เอาตัวต้นเรื่องคือในเอ็มคนก่อเหตุปัจจุบันอายุ สี่สิบ
ลูกรวมทั้งหมดสิบคนเป็นลูกสาวสามลูกชายเจ็ดคนครับ
เมียคนแรกของเอ็มชื่อนางสิรินันเป็นชาวตรัง
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเมื่อสักยี่สิบปีก่อน
นางสิรินันกับเอ็มมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
เป็นชาวชุมพรใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่ปี
มีลูกด้วยกันห้าคนเป็นลูกสาวคนหนึ่ง
ชื่อน้องวิอายุสิบสองคนนี้รอด
แต่ปรากฏว่าลูกทั้งสี่คนที่เอ็มมีกับนางดา
เนี่ยเสียชีวิตหมดเลยนะที่เป็น ลูกชายอะนะ อา
น้องศักดิ์น้องทีน้องธนาและน้องนัทครับ
เมียคนที่สามของเอ็มชื่อนางสาวสริญญาเป็นชาวตรัง
คบหากันระหว่างปีห้าหกช่วงปีห้าหกแต่ว่าคาบเกี่ยวกับตอนที่คบกับดาด้วยนะ
แสดงว่า เอ็มคบนางสาวสริญญาและนางดาคาบเกี่ยวกัน
เมียคนที่สอง มีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องวัดปัจจุบันอายุสิบขวบ
ก็คือยังมีชีวิตรอดครับคุณผู้ชม แล้วน้องวัดเนี่ยอยู่กับแม่ที่ตรังนะ ค่ะ
น้องวัดเนี่ยเป็นลูกระหว่างเอ็มกับสริญญา อ่าคนที่สามนะ อันนี้คือเมียคนที่สามนะ ค่ะ
ส่วนเมียคนสุดท้าย เมียคนสุดท้ายของเอ็มชื่อว่าสุนันท์หรือว่าจุ๋มนั่นเอง
จุ๋มเมื่อสักครู่ที่เห็นว่าภาพจับมือข้าม ข้ามห้อง ขังนั่นแหละ อ่าอ่าอ่า ฮะฮะ
จุ๋มเนี่ยเป็นชาวกำแพงเพชร มีลูกด้วยกันสามคน
ก็คือเด็กหญิงที่ปัจจุบันอายุสี่ขวบยังมีชีวิตรอด
เป็นคนที่คุณกันจอมพลังไปช่วยออกมาพร้อมกับน้องวิวัยสิบสอง
แล้วก็มีเด็กหญิง น้องโมเดลน้องโมเดลอายุสองขวบ
นี้แหละที่เป็นลูกสาวคนเดียวที่โดนฆ่าโบกปูนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
แล้วก็มีน้องอายุหกเดือน น้องโตโต้คนนี้ ยายยังเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร น้องโตโต้ คนนี้ อ่า
ได้ไหมที่น้ำแข็งเล่าเมื่อวานว่าน้องโตโต้เนี่ยที่ตั้งแต่สองวันอายุสองวัน
แล้วจุ๋มกับเอ็มก็ทิ้งไป ญาติก็เลยต้องดูแลจนตอนนี้น้องอายุหกเดือนแล้วนะคะ ครับ
ส่วนน้องสี่คนที่เสียชีวิตนะครับจากน้ำมือของนายเอ็มนะฮะ
เป็นลูกที่เกิดกับดาเนี่ยนะเมียคนที่สองเนี่ยนะครับมีใครบ้าง
ก็มี เด็กชายนะฮะเด็กชายศักดิ์ นะครับเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ซึ่งอยู่ในท้องที่ของสนบางเขนแล้วเอ็มเนี่ยนำร่างของน้องศักดิ์เนี่ยขึ้นรถตู้ไปทิ้งไว้
ที่หลังสวนจตุจักรอยู่ในท้องที่ของสนบังซื้อ
ต่อมานะครับต่อมาคือเด็กชายทีเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อย
หลังจากทำร้ายลูกจนตายเนี่ยก็อำพลางศพนะครับคล้ายกับน้องศักดิ์ลูกคนแรกนะครับ
แล้วก็นำศพนะครับขึ้นรถตู้แล้วเอาไปทิ้งไว้ที่หลังสวนจตุจักร คนที่สามอะ
คนที่สามคือเด็กชายธนาเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ที่ตึกป้าเพชรอีกเหมือนกันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อุ้มร่างไปโยนทิ้ง
ในที่ลกล้างริมถนนพระหลโยธินใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในท้องที่ของสอนอสายไหม คนที่สี่นะครับเด็กชายนัท
เสียชีวิตปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดก็ที่ตึกป้าเพชรอีกนั่นแหละ นะครับ อืม
ก็มีพฤติกรรมนะฮะพฤติการอำพลางคล้ายกับศพของเด็กชายธนา
ลูกคนที่สามก็คือขี่รถจักรยานยนต์นำร่างไปโยนทิ้งไว้
ในป่ารกร้างข้างถนนพะหนโยธินท้องที่สนสายไหมฮะ
เอ็มยืนยันบอกว่าขณะก่อเหตุฆ่าลูกเนี่ย
ดาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่จะเป็นคนบังคับนะครับ
ให้เมียกับลูกสาวนะครับให้นำร่างของน้องน้องเนี่ย
ทั้งสี่ศพเนี่ยไปทิ้งอย่างกับผักกับปลา
ส่วนที่ศพส่วนศพที่ห้านะฮะ เด็กหญิงโมเดล
อายุสองขวบเนี่ยลูกที่เกิดกับนางจุ๋มเนี่ยนะ
เอ็มสารภาพบอกว่า ประมาณเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่ผ่านมาเนี่ยพลั้งพลั้งมือตีลูก
จนเสียชีวิตฮะอันนี้พลั้งนะไม่รู้หลุดปากหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกนะกินยาจิตเวทใช่ไหม
อันนี้บอกพลั้งนะครับจากนั้นก็นำร่างเนี่ย
ลูกใส่รถขับไปที่บ้านเกิดของจุ๋มนู่น
กำแพงนู่นไปกำแพงเพชรนู่นเอาไปฝังดินไว้หลังห้องครัว
จุ๋มรู้เห็นนะอันนี้จุ๋มรู้เห็นเป็นคนช่วยซื้อปูนมาด้วย
นะครับมาฉาบนะฮะแล้วอ้างกับครอบครัวว่า
เดี๋ยวจะทำห้องหน่อยนะแล้วบอกกับญาติญาติว่า
โอ๊ยโมเดลอะไม่ได้มานู่นไปอยู่กับพี่สาวของเอ็มโน่นนะ
จากนั้นก็กลับมาทำงานนะครับทำมาหากินต่อใช้ชีวิตต่อไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครครับ
คุณผู้ชมครับมันน่าสังเวชใจจริงเลยมันน่าสังเวชใจจริงฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
คนที่อยู่หอพักที่กรุงเทพ
ที่บอกว่าอยู่ตรงซอยพหนโยธินสี่สิบแปดอะ ต้องได้ยินอะไรบ้าง
เริ่มเรื่องนั่นแหละดอมที่บอกว่ามีเด็กสิบสองกับเด็กสี่ขวบ
ร้องคุณ กันจอม พลัง คนที่เขาอยู่ใกล้พอดีทีแรกคิดว่า เป็น เด็ก
บอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องวันเว้นวันเลยนะเนี่ย
น้องร้องยังไงเจ็บปวดขนาดไหนทรมานขนาดไหน
นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ใกล้กับหอ
ในซอยผนโยธิน สี่สิบแปด ก็คืออยู่ติดกับหลังหอพักเลย
เป็นมุมห้องของเอ็มไงแล้วเพื่อนบ้านเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ได้ยินเสียงเด็กร้องวันเว้นวันเลยส่วนใหญ่อะ
จะเป็นเสียงเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินในข่าว
คือน้องสี่ขวบอะคือน้องไมมิ้นนะ อืม
แล้วเด็กร้องแบบเจ็บปวดทรมานไม่คิดว่าจะเป็นลูกสาวของนายเอ็ม
เพราะว่าไม่รู้ว่าในหอพักมีเด็กอยู่ด้วย
มาเห็นในข่าวนี่แหละที่คุณกันจอมพลังเข้ามาช่วยเหลือ
ว่าเจอเด็กสิบสองขวบคือน้องวิแล้วก็เด็กสี่ขวบ
ที่บอกว่าโดนแบบเอาไฟลนนะนะ แล้วบอกว่าหู
พอมาเห็นข่าวนะตอนนี้เสียงร้องของเด็กอะ
กล้องอยู่ในหูยังกล้องอยู่ในหัวอยู่เลยค่ะ
ดังเด็กเจ็บปวดนะ นี่ถ้าดูข่าวแล้วว่า
ว่าเขาเอาน้ำฉีดใช่ไหมนั่นน่ะถ้าเป็นโดนหน้าตาเราก็ยัง
นี่แสบนะนี่มันเป็นเด็กไงมันก็ต้องเจ็บปวด อืม
ก็ยังบอกว่าทำไมถึงไอ้ รังแก่เด็กให้เด็กร้องขนาดนี้
ก็ยังพูดอยู่คนเดียวทีนี้พอมารู้ข่าวนอนไม่หลับเลย
เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะบอกว่านอกจากได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะน้องวิวัยสิบสองขวบ เคยออกมายืนดูที่ริมหน้าต่าง
แล้วแววตาน้องดูนิ่งดูเศร้าไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้คุยอะไรด้วยนะคะ
ทีนี้พอเพื่อนบ้านออกมายืนสบตาดูเด็กคนนั้นเห็นใช่ไหม
เห็นว่ามีคนกำลังมองอยู่กำลังจ้องอยู่ น้องวิวัยสิบสองขวบก็เข้าไปในห้อง
ส่วนเสียงเด็กร้องอันนี้เพื่อนบ้านคนนี้ก็บอกเหมือนกัน
น่าจะเป็นเสียงน้องมายมิ้นวัยสี่ขวบอะค่ะ แล้วยังเคยได้ยินนะ
ได้ยินเสียงอะไรอีกอะคะ ข้าวสารดังกระทบที่หลังคาบ้าน
แล้วพอออกมาดูปั๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหม
น้องวิวัยสิบสองขวบโปรยข้าวสารออกทางหน้าต่างที่อยู่หลังห้อง
ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ที่น้องโปรยลงมาตรงนี้เนี่ย
แล้วเสียงมันก็ใช่เสียงมันก็ลงมาที่แบบเม็ดข้าวสารอะ
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม เวลามากระทบหลังคาใช่ ไม่รู้ว่า อ่า เออ
น้องจะโปรยให้อาหารนกหรือน้องต้องการส่งสัญญาณ

เด็กมันคงเหงาอะเนอะนกมันบินผ่านมันก็โปรยข้าวสารลงมา อันนี้เราก็สงสัยได้ยินเสียงข้าวสารมันลงบนหลังคามันก็ดังกล่าวกล่าวกล่าว
ดูแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนหลังก็มาเห็นว่าเขาป่วย
เสียงมันไม่ใช่เด็กโตมันเป็นเสียงเด็กเล็ก
แต่เราก็ไม่เคยรู้ว่าห้องนี้มันมีเด็กเล็ก

โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม

มันก็ได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยอะค่ะ
ขนาดว่าคุณผู้ชมเป็นคนนอก
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบรรดาเด็กที่เขาเสียชีวิต

แต่อ่านไปก็สังเวชใจ

ยายของน้องโมเดล วัยสองขวบ ค่ะ
ที่เอ็มบอกว่าอะไรนะพลั้งมือ
พลั้งมือทำร้ายจนน้องเสียชีวิตไป
คุณยายรู้สึกยังไงไปฟังด้วยกันครับ
ไปบนเขา

นี่คือยายลำดวนครับคุณผู้ชมฮะยายของน้องโมเดล
มีโอกาสได้อยู่กับน้องได้แค่สองปีเท่านั้น น้องก็จากไป ค่ะ ฮะ
แล้วบรรดานักข่าวอย่างนักข่าวของเราคุณแซคนัทวินเนี่ย
ก็ต้องทิ้งการเป็นนักข่าวทำหน้าที่มนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ประคองยายลำดวนออกมาคุณผู้ชมตรงหน้าหลุมที่ฝังน้องโมเดล
หลานรักของยายลำดวนเพราะยายพูดไปร้องไห้ไปจะเป็นลมครับ
ไม่นึกว่าหลานรักต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้
ยายลำดวนร้องหนักมากพอเดินผ่านพ้นประตูสังกษี
ใช้มือทุบประตูฮะเจ็บใจที่ หลานโมเดลเนี่ย
โดนพ่อกับแม่มาทำได้ขนาดนี้ยายลำดวนบอกเลี้ยงหลานมาอย่างดี
ไม่เคยเลี้ยงให้เจ็บแบบนี้เลย ก่อนที่จะเป็นลมล้มพับไปเนี่ย
ยายลำดวนเขาทำพิธีไหว้พระแม่ธรณี หมักพลูบุหรี่สี่คำข้าวเหนียวนึ่ง
แล้วก็กล้วยสี่คำดอกไม้ขาวมาทำพิธีจุดทูปกลางแจ้ง
ขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยเปิดทางให้ดวงวิญญาณของน้องโมเดลได้กลับบ้านครับ
จากนั้นพระสองรูปก็ ถูกนิมนต์มาทำพิธีสวดถอนวิญญาณตามความเชื่อของชาวบ้านเขา
แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ เนี่ยที่เทอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมีน้ำแดง
แล้วก็เทนมเปรี้ยวลงไปในหลุมแล้วก็เอารูปน้องโมเดลมาตรงหลุม
แล้วก็เรียกวิญญาณมาให้มาสถิตที่รูปรูปนี้ครับ
จากนั้นก็กรวดน้ำตั้งแถวพระ เดินนำเอารูปของน้องโมเดลไปที่บ้านเลย
นี่ฮะขบวน แล้วก็มีครอบครัวมีพี่ๆน้องๆเดินนำรูปน้องโมเดลเข้าบ้านไป
น้องจะได้ไม่ต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวในหลุมที่ถูกทิ้งไว้ครับ
แล้วก็รอรับศพจากโรงพยาบาลตำรวจวันนี้คุณผู้ชมยี่สิบเอ็ดกันยายนวันนี้เลย
เดี๋ยวจะนำร่างของน้องโมเดลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดต่อไปครับ
เอ็มฆ่าทำไมอะ เอ็มฆ่าลูกทำไม
ผมว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในใจคุณผู้ชมหลายคน
บางคนดูข่าวเยอะดูหนังเยอะเฮ้ยอันนี้มันฆาตกรต่อเนื่อง
เฮ้ยอันนี้มันเขาเรียกอะไรนะ คือเป็นอะไรอะอาการทางจิตหรือเปล่า
ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ
เพราะว่าวันนี้เราไปคุยกับนักอาชญาวิทยาสองท่านมาท่านชี้เลยว่า
เอ็ม เสพติดความรุนแรงครับ แล้วชอบทำกับคนที่ไม่มีทางสู้
ในตรินโพรักษานักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมแล้วก็จิตวิทยาอาชญากร
คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่า
การกระทำของเอ็มเนี่ยผ่านกระบวนการคิดและวางแผนมาแล้วอย่างดี
ไม่ใช่การกระทำของคนป่วยทางจิตหรอกมันเป็นเพียงข้ออ้าง
ท่านพยายามจะชี้แบบนี้ แต่น่าจะเป็นปัญหาจากสภาพแวดล้อมในวัยเด็กของนายเอ็มครับ
ครอบครัวอาจจะมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงหรือจากการที่ในเอ็มเนี่ยใช้สารเสพติด
หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ โดยพฤติการของเอ็มเนี่ยนะ
จะเห็นว่าเขาเลือกกระทำกับลูก ลูกทำไมทำไมเลือกลูกอะลูกไม่มีทางสู้อะ
เหยื่อเป็นทารกอะ อายุหนึ่งเดือนถึงสองขวบเนี่ย แล้วทำร้ายเมียเนี่ย
วิเคราะห์ได้ว่า วิเคราะห์ได้ว่า นายเอ็มเนี่ยเสพสุขจากความทุกข์ของผู้อื่นครับ
อาจจะถึงขั้นซาดิซึม ซาดิสอะ หรือเสพติดการทารุณครับ อ๋อ
ขณะที่อีกท่านหนึ่งครับพันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูล
ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตระบุและชี้ว่า
พฤติการของเอ็มเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะ
แรงจูงใจของกรณีนี้แยกได้เป็นสองประเด็น
คือปัจจัยในตัวของเอ็มเองคือสภาพจิตใจนะครับ

การคิดการตัดสินใจสำนึกรู้สึกผิดชอบชั่วดี
การขัดกาวจากสังคมการอบรมเลี้ยงดู
แล้วก็มีปัจจัยภายนอกด้วยเป็นปัจจัยแวดล้อมในอดีต
เพื่อนเป็นยังไงมีคบเพื่อนยังไงสารเสพติดเสพไหม
แวดล้อมเป็นยังไงอะ เออเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
กินเยอะไหมในข่าวบอกเยอะนี่
ซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช้ความรุนแรงครับ
แล้วทำร้ายร่างกายกันพอเติบโตมาในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง
สุดท้ายก็กลายเป็นฆาตกรทำกับคนอื่นด้วยความรุนแรง
บอกถึงปัญหาเรื่องการอบรมเลี้ยงดูฮะ
แล้วการที่เอ็มเนี่ยฆ่าลูกแท้สันนิษฐานได้ว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกด้วยความรักหรอก
ส่วนคำอ้างบอกว่ามีประวัติผมกินยาจิตเวชร้องห่มร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยนะ
นายเอ็มเป็นคนปกติที่มีความรู้ทางกฎหมาย
แต่เอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างลองฟังดูครับ เท่าที่ทราบเหมือนเขาเนี่ย
ว่าตัวเขาเนี่ยปกติดี เขาจะไม่บอกว่าตัวเขาเนี่ยผิดปกติทางจิต แต่กรณีนี้น่าสนใจตรงที่
ผู้ต้องหาอาจจะรู้ช่องของกฎหมาย
ว่าถ้าบอกว่าตัวเองเนี่ยมีสภาพจิตไม่ปกติ

ยังไม่ได้อยู่ในลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ
ทางนักอาชญาวิทยาชี้มาแบบนี้
เพราะว่าเหยื่อเป็นคนในครอบครัวที่ไม่มีทางสู้เท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ